จากความต้องการถนนของชาวบ้านในชุมชนห้วยมงคลนำมา
ซึ่งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมายนะคะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปยังหมู่บ้านห้วยมงคล
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริคัน
ด้วยเส้นทางเล็กสำหรับทางเกวียนเท่านั้น
ตอนที่ขึ้นไปนั้นท่านขึ้นไปช่วงนั้น

รถเกิดไปติดก่อนที่จะถึงห้วยบางคนนะครับ

ช่วงวิกฤตนั้นก็ตำรวจพนมเราก็มีช่วยกันลุ้นช่วยกันหา
ช่วยกันยกรถให้พ้นจากทางให้ให้มันให้มันดีขึ้น

ที่เดินลงมาจากห้วยบางคนเพื่อจะมาค้าขายสิ่งของที่ในตลาดนะครับ
ชาวบ้านก็มาช่วยพระองค์ท่านเหมือนกันนะครับ
จากเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้ทรงทราบว่า
สิ่งที่ชาวบ้านต้องการมากที่สุดในตอนนั้นคือถนน
พร้อมทั้งมีพระราชดำริให้แก้ไขปัญหาเรื่องการเดินทาง
รวมถึงการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรของประชาชน
ระหว่างหมู่บ้านห้วยมงคลกับตัวเมืองหัวหิน
ดาบตำรวจละอออดีตผู้ทำหน้าที่ขับรถแทรกเตอร์พระราชทาน
เพื่อก่อสร้างถนนสายห้วยมงคล
เล่าถึงความรู้สึกโชคดีที่ครั้งหนึ่งในชีวิต

และได้น้อมนำกระแสพระราชดำรัสเรื่องความพอเพียง

ความ มหากรุณาธิคุณอะไรแบบนี้ครับ
ก็ช่วยทำถนนจากจากหัวหินนะครับมา ที่ห้วยมงคลหน่อยนะครับ
เพราะว่าสิ่งของต่างๆที่เป็นเกษตร
คล้ายว่าชาวบ้านปลูกพืชผักเกษตรเนี่ย

เล่าด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปด้วยความปิติ

เนื่องจากสมัยก่อนไม่มีถนน
ถึงแม้หมู่บ้านจะอยู่ไม่ไกลจากตลาดหัวหินมากนัก

เวลามีคนเจ็บป่วยในหมู่บ้าน

กว่าจะนำคนเจ็บออกจากหมู่บ้านเพื่อไปรักษาได้
ท่านเป็นห่วงมากๆเลยว่ามันไม่สะดวก
แกก็ให้มีหน่วยพยาบาลมา
ตอนหลังนะมีหน่วยพยาบาลมา
แล้วก็ เสด็จมาอีก
มีหน่วยพยาบาลมาแล้วก็
แกก็บอกเดี๋ยวพอ
ว่าต่อไปจะทำให้ดีขึ้น

แกก็ทรงเป็นห่วงแล้วก็ทำ เป็นถนนมาเนี่ย
แล้วก็ตอนนี้ก็สะดวกมากเลย
เพราะบารมีของ ท่าน มาช่วยชาวบ้าน

ไม่เพียงแต่เป็นเส้นทางสัญจรไปมาระหว่างอำเภอหัวหิน

ยังถือเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ด้านการคมนาคมโครงการแรก
นำไปสู่โครงการตามพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆอีกมากมาย
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า

มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น